ไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่นครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ

แต่ว่าล่าสุดหลังจากที่ได้ซ่อมแซมเสร็จนะคะ
ก็สามารถลำเลียงผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลใหญ่

กับคุณนันทพรธาวระผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากโรงพยาบาลชะอวดที่นครศรีธรรมราชค่ะ เชิญค่ะ
แม้ว่าวันนี้ระดับน้ำในเขตพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนั้น
จะไม่เพิ่มระดับขึ้นนะคะแต่กระแสน้ำยังคงเชี่ยวกราด
ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าไปในบ้านเรือนของตัวเองได้ยังคงต้องพักอาศัยในพื้นที่รับรอง
ของผู้อพยพนั่นเองค่ะในส่วนของโรงพยาบาลชะอวดเองขนาดนี้
ก็ได้มีการเร่งระบายผู้ป่วยที่มีอาการหนักส่งถึงใหญ่แล้วนะคะ
หลังจากที่สะพานสร้างเสร็จค่ะ โรงพยาบาลชะอวดจึงเร่งทำการส่งตัวผู้ป่วยหนัก
ไปยังโรงพยาบาลเชียงใหญ่ทันทีทำให้ค่ำคืนนี้ภายในโรงพยาบาลชะอวด
เหลือผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแลเพียงห้าสิบสองคนแต่ยังคงมีผู้ป่วยทั่วไป
หมุนเวียนเข้ามารับบริการอย่างต่อเนื่องซึ่งแม้ว่าวันนี้ ชะอวดจะไม่เพิ่ม
แสน้ำที่ไหลแรงทำให้ชาวบ้านบางส่วนยังไม่สามารถเข้าของตัวเองได้ค่ะ
กองพลทหารราบที่ห้าค่ายเทพศตรีศรีสุนทรได้ระดมกำลังจากกองพันทหารช่าง
เข้าสำรวจพื้นที่สะพานซึ่งถูกน้ำตัดขาดเพื่อสร้างสะพานแบริ่ง
ทันทีที่สะพานแล้วเสร็จชาวบ้านต่างนำรถมารอข้ามสะพานเป็นแถวยาว
โดยเฉพาะรถของโรงพยาบาลที่เข้ามาขนย้ายผู้ป่วยได้สะดวกขึ้น
ในส่วนของไฟฟ้าขนาดนี้แม้ว่าจะยังไม่สามารถใช้การได้ในบางจุดนะคะ
แต่ในโรงพยาบาลก็ยังคงใช้เชื้อเพลิงนั่นก็คือน้ำมันในการเติมเครื่องปั่นไฟ
รวมไปถึงได้สั่งถังออกซิเจนสำหรับผู้ป่วยเพิ่มอีกยี่สิบถัง
เพราะขณะนี้ยังคงมีผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแลอีกค่ะและนี่คือภาพมุมสูงที่ทำให้เห็นความเสียหายของบ้านเรือนและพืชสวนทางการเกษตรโดยรวมทั้งหมด
จะเห็นได้ว่าพื้นที่เกือบทุกตำบลในอำเภอชะอวดนั้นยังคงมีน้ำท่วมขังขั้นวิกฤต
บางจุดระดับน้ำสูงถึงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตรชาวบ้านต้องใช้เรือขนย้ายเข้าของที่พอจะขนได้ออกมาจากบ้าน
เพราะเกรงว่าจะมีมวลน้ำก้อนใหม่เข้ามาถ้าหากเกิดฝนตกในคืนนี้ค่ะ
ล่าสุดพรุ่งนี้ค่ะทีมแพทย์จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ต
ก็จะได้ลงพื้นที่มาอำเภอชะอวดพร้อมกับเรือท้องแบนนะคะเพื่อที่จะลงเรือไปสำรวจตรวจสุขภาพของชาวบ้านในพื้นที่ที่ยังประสบกับภัยน้ำท่วมค่ะ
จึงไม่สามารถเดินทางมารักษาตัวในโรงพยาบาลชะอวดได้นะคะซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในความช่วยเหลือจากจังหวัดใกล้เคียงค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่อำเภอชะอวด ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ